เอาใจนักท่องเที่ยวกันนะคะสำหรับใครที่ชอบท่องเที่ยว Google
เขาเอาใจสาวกแหละมีการรวบรวม
รวบรวมทั้งเส้นทางการบิน
ข้อมูลต่างๆ ที่น่าจะทำให้การท่องเที่ยวของคุณสนุกยิ่งขึ้นนะคะ
สำหรับการเดินทางท่องเที่ยวมาไว้ในแอปเดียว

ว่าสำหรับท่องเที่ยวแยกเอาไว้พิเศษอยู่แล้ว
ตอนนี้เนี่ยเตรียมจะดึงออกมาเป็นแอปใหม่เลยนะคะ
ข้อมูลที่ดึงมาก็จะมีทั้งเที่ยวบินเส้นทางการบิน
การจองโรงแรมรวมไปถึงประวัติการเดินทางที่ผ่านมาของเราด้วย
เป็นข้อมูลการเดินทางในประเทศหรือว่าพื้นที่นั้น
ทั้งเรื่องของระบบขนส่งมวลชนรถแท็กซี่รถเช่า
แล้วก็ยังช่วยในการคำนวณเวลาการเดินทางไปยังจุดหมายต่างอีกด้วย
แต่ว่าเขาจะละเอียดกว่าว่าสมมุตินักท่องเที่ยวเราไปเมืองนอก
เราไม่มีรถไงเขาก็จะแบบว่ารถสาธารณะทำยังไงบ้าง
ขึ้นลงจะละเอียดยิ่งขึ้นนะคะ
อันนี้จะช่วยแนะนำสถานที่น่าสนใจที่ไม่ควรพลาดนะคะ
หรือว่าถ้ากำลังไปในช่วงเทศกาลพิเศษ
ตัวแอปเขาก็จะรู้เลยไปช่วงนี้ช่วงนี้

ก็จะเพิ่มข้อมูลกิจกรรมนั้นมาให้เราด้วย
ทำให้เราไม่พลาดทุกความน่าสนใจในทุกสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ
แนะนำที่กินดื่มพร้อมการจองนะคะ
สมมุติเข้าเมืองตาหลิวต้องหลิวตาตามใช่ไหม
เขามีหลักปฏิบัติอย่างไรในเมืองนั้น
ก็จะทำให้เราเที่ยวได้สนุกยิ่งขึ้น

ที่สำคัญนะคะสามารถดาวน์โหลดข้อมูลจากแอป
มาเปิดใช้งานแบบออฟไลน์ได้ด้วย

บางทีเดินทางท่องเที่ยวต่างจังหวัดก็ดี
ใช่ค่ะ ต่างประเทศก็ดี คือบางทีโรมมิ่งมันก็แพงอะเนาะ ใช่ค่ะ
แล้วก็มีที่มีเขาทำแอดแซวกันไง
ว่าต้องอยู่ติดกับเพื่อนเอาไว้น่าจะไปไหนก็ไปไม่ได้

นะคะก็ตอนนี้ก็ไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับสัญญาณอินเทอร์เน็ต

ก็มีข้อมูลพร้อมสับให้คุณสามารถเที่ยวอย่างได้สบายใจมากขึ้นนะคะ
แต่ว่าคาดว่าคงไม่นานเกินรอจะเปิดให้ได้ใช้แน่นอนนะคะ
เขาบอกว่าคนเรามีทั้งความฝันแล้วก็มีหน้าที่ต้องทำ
เพราะฉะนั้นบางครั้งมีข้ออ้างงานประจำเยอะแยะ
เขาก็เลยออกอันนี้มาเพื่อที่จะบอกว่าให้เราใส่เป้าหมายไปว่า
วันนี้ต้องเจอเพื่อนนะต้องเจอคุณอรัชพรต้อง ไปออกกำลังกายกับคุณเขมสอนนะอา ค่ะ
ใช้ใส่ไปว่าต้องออกกำลังกายอยากทำช่วงเช้าใช้เวลาประมาณสองชั่วโมง
เขาก็จะจัดระบบให้อัตโนมัติเลย ยัดเข้าไปในตารางของเรา
อันนี้คือคือจัดตารางให้ผู้จัดการส่วนตัวนี่นะ
จัดการส่วนตัวไม่ต้องเสียเงินจ้างแล้ว Google ทำให้ฟรีค่ะ
งั้นเดี๋ยวนี้ใครจดลงสมุดโน้ตตารางงานนี้เชยแล้วหรือเปล่าอะ ดิฉันยังจด ดิฉันก็ยังจดอยู่ ตอนนี้ก็ยังสับสนอยู่
คือมีทั้งแบบหลายอุปกรณ์แล้วก็ยังจดแบบมือด้วยก็ต้องจดหลายรอบงงเหมือนกัน
ยังแอบชอบเรื่องของการจด เหมือนกัน ใช่ เพราะว่ามันจดแล้วจำ ชอบจดเหมือนกัน
เราโตมาจากยุคปากกาเนอะบางทีมันแบบว่าดีกว่า เออนะคะ จริง
เอาเป็นว่าเลือกที่ชอบนะคะใครจดแล้วจำได้ก็จดใครจดแล้วจำไม่ได้ก็สมาร์ทโฟนสมาร์ทโฟนก็ว่ากันไป ค่ะ